ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามหวานหวานกวนกวนชวนงง
ก็เป็นทางด้านหนุ่มมาสเข้มคุณเมฆและคุณเอ๋
ที่คว้าไปก่อนหนึ่งหัวใจ
เรามาเปิดศึกหวานมันฉันคือเธอกันนะครับผม
รอบนี้เราจะสลับหน้าที่กันระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
ถามทั้งคู่เลยครับทั้งสองฝั่งสองครอบครัวนี้
เรื่องงานบ้านงานเรือนแบ่งงานกันยังไง

ที่บ้านนี่คุณคุณให้ภรรยาคุณเปลี่ยนก๊อกน้ำได้ไหม

คือผู้หญิงส่วนมากเขาจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องก๊อกน้ำเรื่องตอกเรื่องอะไรแข็ง

ดังนั้นอันนี้อาจจะยากสำหรับเขา

แต่เรื่องซักกางเกงในซักผ้าก็ผมอีกนั่นแหละ อ้าว
ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านก็ผมอีกนี่แหละ
เหรอทำหมดทุกอย่างเลย

ไม่ค่อยเพราะเขาราชินีแห่งที่บ้านไง
ดังนั้นเขาสบายแล้วทำไงก็ได้มีคุณอยู่
เขาถือว่าเขามีลูกเขาได้ลูกได้ได้ดูดน้องกกลูกอยู่สองคนเขาก็เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องทำอะไร

เพราะคุณหุ่น firm คุณก็ทำไปมันถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
ถ้าอยากกล้ามโตไม่ต้องออกไปฟิตเน็ตหรอกทำอยู่ที่บ้านนี่แหละ

ตรงกันข้ามค่ะ ตรงกันข้ามหมดเลย ตรงกันข้าม

ทำงานบ้านด้วยทำทุกสิ่งเปลี่ยนหลอดไฟด้วย ทำหมดเลย ว้าว คุณแล้วคุณคุณทำ

ทำบ้านรกครับ ทำบ้านรก ผิด

เพลงดังนั้นเราเห็นแล้วนะครับว่ามันมีความ

ทำอาหารให้กินอีกโอ้โหคุณโชคดีเลยอะ
นี่โชคดีมาจากอย่างเดียวเลย
คือคุกเข่าหน้าปลาสลิดเนี่ยได้เลยอะ
สบายมาก

กติกาของเรานะครับตอกตะปูตำโป่ง
เป็นอย่างไรไปชมกันครับ ศึกหวานมันฉันคือเธอ สลับหน้าที่

ในรอบนี้จะเป็นทีของฝ่ายหญิงครับ
กับเรื่องแมนที่ฝ่ายหญิงต้องออกแรงแทนฝ่ายชาย
กับเกมตอกตะปูตำโป่ง

ไปโดนลูกโป่งทั้งสิบลูกให้แตก
ฝ่ายหญิงของคู่ใดทำเวลาได้น้อยกว่า
จะเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยสองหัวใจ
คุณเอ๋ไอ้นี่เรียกว่าอะไรครับ ค้อนค่ะ

แล้วคุณเคยค้อนใส่วินัยไกรบุตรไหมครับ
บ่อยค่ะ ค้อนบ่อย

ไม่ฟังด้วย

เข้าประจำที่ได้เลยครับคุณเอครับ
ถึงทีของสาวๆจะต้องมาฉายเดี่ยว

ในศึกที่สองกันแล้วล่ะครับ

สู้สู้เร็วมา
สู้สู้มาสู้สู้สู้สู้เอาอีก
ทางด้านสามีและลูกก็คอยเชียร์กันสุดใจเลย
กำลังใจเพียบขนาดนี้สบายอยู่แล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาเอา

คุณเมฆนี่หลุนสุดๆเลยล่ะครับ

เชื่อแล้วว่าคุณแม่นี่ดูแลดีจริง

ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าเพิ่งแรงอย่าเพิ่งแรง อย่าเพิ่งนั่นแหละอย่าเพิ่ง

หัวขึ้นมานะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆเอาขึ้นมา

ได้อ่า อ่าตีลงไป

นั่นแหละ นั่นแหละ
เราขอทิชชู่ซับเหงื่อ
ภรรยาของคุณวินัยไกรบุตรสักนิดนึง

เอามาในรายการไม่ได้นึกว่าจะโหดร้ายขนาดนี้จริง
จริงผู้หญิงที่ไม่เคยตอกตะปูก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
มันมีความลำบากครับตอนนี้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
และในเกมนี้คุณเอ๋ก็ทำเวลาไปได้ สองร้อยแปดสิบเอ็ด วินาที
ไปดูครับว่าครอบครัวนะครับของคุณแมวจะทำได้เท่าไหร่ไปเลย
เอาละครับ มาดูครอบครัวนี้บ้างครับผม
คุณแมวมีอะไรจะแนะนำภรรยาไหมครับเรื่องราวของการตอกตะปูให้ลูกโป่งแตก
คิดซะว่าหัวเนี่ยเป็นหัวสามี

คุณแหนวก็ต้องทำให้ได้ภายในเวลา สองร้อยแปดสิบเอ็ด วินาที
ถ้านานกว่านี้ก็แพ้เลยล่ะครับ

อะ
ลูกแรกก็เริ่มมีปัญหาซะแล้วล่ะครับ
ดีครับดีค่อยๆไประวังเบี้ยว

เอาออกดีกว่าฮะเออนั่นแหละนั่นนั่นนั่นนั่นนั่นเออ
พอเริ่มจับหลักได้แล้วก็คล่องเลยล่ะครับเนี่ย
โอ้โห แรงเหลือๆครับใส่เข้า

เย็นครับหนึ่งร้อยสามสิบวิครับยังมีเวลาอยู่เยอะ
อะไรเนี่ย
แม่ตอกเท่าไหร่ก็เบี้ยวชักเริ่มจะขึ้นแล้วนะเนี่ย
ใกล้จะครบ สองร้อยแปดสิบเอ็ด วินาทีแล้ว คุณแหนวจะทำได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันละครับ
สาม สอง หนึ่ง โอเค หยุดได้แล้วครับ
โอเคสบายครับทีมของคุณวินัยครับ

คุณได้สามหัวใจไปเพราะว่าคุณมีเวลาอยู่สองร้อยแปดสิบเอ็ดวินาที
อันนี้เขาทำมาเนี่ยยังเหลือสองลูกยังไม่จบเวลานะครับ
ดังนั้นทีมของคุณเมฆนะครับได้ไปสามหัวใจ
เมื่อกี้ตอนเคาะที่จะเคาะอย่างนี้คิดถึงอะไรอย่างนี้

ไอ้ช่วง สามอันแล้ว เออ

ผู้ชายสามคนตาเหลือกขึ้นมาปุ๊บ

พี่แมว สู้ๆนะ
มาดูกันครับว่าเกมพิชิตของเรานี้

ถึงคราวร็อกเกอร์หนุ่มต้องมาแก้มือแทนภรรยา
ในศึกแห่งศักดิ์ศรีของชายหนุ่มกัน